นครสวรรค์ครอบครัวของชายวัยรุ่นในจังหวัดนครสวรรค์

มันอารวาสอะไรอะ ไม่ใช่ นี่มาทำแม่เมื่อกี้ทำแม่มันนะไอ้ที่คนเมื่อกี้ หนู
เดี๋ยวหมวดหมาเนี่ยฟัง
เฮ้ยตำรวจมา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
มาทำร้ายร่างกายในบ้านครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
เป็นคนที่ถูกกระชากถูกตบหัวนะครับเขาเล่าบอกว่าผู้ชายที่สวมเสื้อกล้า
ในคลิปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนักข่าวนี่แหละกำนันกำนันวันนั้นนะพี่สาวผมโทรไปหากำนัน
มาช่วยระงับเหตุวัยรุ่นที่เข้ามาหาเรื่องผมที่บ้าน
แต่กว่ากำลังจะมาไอ้พวกนั้นมันไปหมดแล้วไง
พอมาถึงกำนันก็โทษว่าตัวเขาเป็นต้นเหตุ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาส
แล้วมาทำร้ายเขาแบบนี้ได้ยังไง

ผู้สื่อข่าวไปถามนายเฉลิมทองแพงอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้แหละกำนันนี่กำนันกำนัน
กำนันว่าไงกำนันเป็นกำนันอยู่ตะบนบ้านแก่งนะ
คือคนที่สวมเสื้อกล้ามในคลิปนั่นแหละ
กำนันเฉลิมอธิบายแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้นักข่าวฟังนะสิบหกสิบเจ็ดโอ้โหสงการมันยังต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมนะ

วัยรุ่นตีกันคว่างขวดใส่กันก็เลยเข้าไประงับเหตุ
แต่พอเข้าไปถึงคู่กรณีหนีก็ไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ในเอเนี่ยในเอเนี่ยที่ที่ที่ที่ร้องเรียนกำนันเมื่อคู่เนี่ย ครับ

ญาติก็ห้ามจับตัวในเอแต่สู้แรงไม่ไหว
เพราะในเอมันเมาเมาอยู่

ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้
ถ้าจะเรียกสติพี่อย่าใช้วิธีนี้

ส่วนวัยรุ่นอีกกลุ่มนะครับที่พาดพิงว่าเป็นลูกเขาอะ

คืออย่างนี้คุณผู้ชม เป็นลูกภรรยาเก่า
คือลูกติดเมียที่เลิกกันไปแล้วนะครับ
แต่กำนันบอกหากใครผิดก็ว่าไปตามผิด
วันเกิดเหตุบอกให้นายเอไปแจ้งความแต่เขาไม่ไปไง
ก็เลยอยากจะฝากให้นายเอและครอบครัวไปแจ้งความด้วย
ซึ่งหลังจากที่เขาตบหน้าในเอไป
ก็อยากจะไปขอโทษหรอกนะเพราะไม่มีเจตนานะครับ
อยากจะเรียกสตินะครับแต่ถ้านายเอออกไป
เอาเรื่องกับคู่กรณีถ้าไม่เรียกสติไว้
เออาจจะเจ็บหนักหรือตายก็ได้นะกำนันว่า

พันธบรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์
ผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์เปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้เรียกคู่กรณีคือกลุ่มลูกกำนันมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแล้ว
แล้วก็เรียกตำรวจ ขออภัยสายตรวจ
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนกลุ่มของลูกชายกำนันเนี่ย ยืนยันว่าไม่ได้ไป หาเรื่องเขา ก่อนไปกับ เพื่อนสองคนครับ
ขณะนี้ทั้งสองยังให้การไม่ตรงกัน
ประมาณนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกำนันก็อยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำ
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดมาสักพักแล้วไง
แล้วมาสอบปากคำตอนนี้อาจจะจำได้ไม่แม่นเท่าไห